ที่วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวในตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
พระครูสมุหารปัญญาธโรเจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียง
เป็นประธานในการประกอบพิธีเส้นไหว้ศาลประกำช้างที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด
โดยมีหมอช้างรุ่นแรกอายุมากถึง เก้าสิบ ปี
และรุ่นลูกหลานสืบทอดตำนานหมอช้างของชาวกุยคนเลี้ยงช้างอายุ สี่สิบสี่ ปี
พร้อมครอบครัวชาวกุยเจ้าของช้าง ควานช้างและคนเลี้ยงช้างกว่าร้อยคน
ถือว่าเป็นการประกอบพิธีเซ่นไหว้ศาลประกำช้างที่ใหญ่ที่สุดในไทยเป็นครั้งแรก
แต่ละครอบครัวมีการนำเครื่องเส้นไหว้อาหารคาวหวานผลไม้พร้อมดอกไม้ธูปเทียน
มาทำพิธีบวงสรวงเส้นไหว้พระครูประกำเชือกประกำที่อยู่ภายในศาลประกำช้าง
ซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เชื่อกันว่าก่อนที่ชาวช้างจะออกไปประกอบกิจการใด
หากได้มาบวงสรวงเส้นไหว้กิจการนั้นๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสมปรารถนา
จึงเป็นความเชื่อและศรัทธามาอย่างยาวนาน